ไปที่อุดรหน่อยดีกว่า อุดรก็มีพระนี่แหละข้างหลังนี้ ยังไม่อยากด่วนสรุปว่าขี้เหล้า เพียงแต่ให้ดูอาการท่านก่อน อืม
โอ้ยขี่ม้าอีก ได้ยินเสียงไหมหนึ่งสองสามโอ้โห

ต้องอุ้มขึ้นหลังกระบะตำรวจสายตรวจแบบนั้นเลยฮะ

พระนอนหมดสติอยู่บนฟุตปาดเนี่ยริมถนนอดุลยเดช

คือชาวบ้านเป็นห่วง ห่วงว่าท่านอาจจะอาพาธหรือเปล่าอ๋อ
เป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าแล้วเป็นลมเนี่ยก็เลยให้มาช่วยเหลือ
แต่พอไปถึงก็เจอพระรูปนี้นอนหลับสนิทเลยคุณผู้ชมฮะเคลิ้มใช่
เห็นบอกหน้าท่านเออน่าจะเลือดไหลเวียนดีหน้าแดงฝาดๆหน่อยนะ

เหมือนมีกลิ่นกลิ่นละมุดนิดนึงคุณผู้ชม
ก็เลยสะกิดปลุกให้ท่านตื่นแต่เท่าไหร่ท่านก็ไม่ตื่นครับ
ตัดสินใจก็อุ้มพระไปเลยคุณผู้ชมฮะ

ก็ออกแรงอุ้มขึ้นรถไปนี่ช่วงเมื่อวานนี้
ตรวจสอบในย่ามอ้าวไม่มีใบสุทธิ
เออมีเพียงแค่เอกสารมีทะเบียนประวัติ
แล้วก็ระบุชื่อว่าพระอภิเดชอริยปูโน
หรือว่านายอภิเดชลำบาหอม
อายุห้าสิบสองปีแล้วเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ
ตำรวจก็ให้ท่านนอนต่อไปอีกห้าชั่วโมง
ตื่นขึ้นมาในห้องสายตรวจแบบงงคุณผู้ชม

นี่ตรวจสอบในย่ามหน่อยมีอะไรหายไปไหมอ่าอยู่ครบ

หลวงพ่อ ศึกไหม ถ้าศึกไหมหลวงพ่อนะ
แล้วก็หาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนครับนี่ฮะเปลี่ยนเรียบร้อย
แต่ลักษณะดูยังมึนอื่นไหมพี่เบิร์ต

ยังมีผลอยู่อะ ก็ต้องเรียกว่านายอภิเดชก็แล้วกัน แขนห้อย ยังยัง เนี่ย

นายอภิเดชบอกว่าบวชมายี่สิบเอ็ดพรรษาแล้วโยม
เรียกโยมไม่ได้แล้วสินี่เป็นคารวาสแล้ว
บทยี่สิบเอ็ดพันศาและจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่ง
ท่านไม่ตอบนะแต่ยอมรับว่าช่วงเช้าอะก็พยายามเดินบิณฑบาตอยู่นะ
แต่ไม่ไหวจริง ขอนั่งพักก่อนแล้วก็วูบหลับยาวไปเลยเนี่ย โอ้โห
ตื่นมาเอ้ารู้ตัวอีกทีโดนจับศึกแล้ว